คุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูหนัง
หนังฟรี บอกให้ไปดูข่าวจะพาไปดูหนัง

ไม่รู้ใครอยากไปก่อนแต่ผมคนหนึ่งไม่ไป
ดิฉันไปไปแล้วเนี่ยไม่อยู่แล้ว

วนไปดูหนังที่นี่ใครจะไปเอาถามจริง
แล้วให้ใครไป แต่มีคนไปดู แล้วฉายให้ใครดู
ฉายให้ใครดูเอาลองดูภาพไปด้วยกัน

สามัคคีสถานสงเคราะห์ตำบลคลองขเชนอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร
เขาบอกว่าที่นี่มีหนังฉายครับฉายฟรีให้ดูกันเพิดเพลินเลยนะครับ
โดยทางมูลนิธิพิจิตรเนี่ยแหละครับได้จ้างภาพยนตร์มาฉายหนังให้กับผู้วายชนเชื้อสายจีน
เยอะมากจริง โอ้โหนี่คนดูเต็มเลยนะ

เขาบอกว่าการฉายหนังแบบนี้
มันเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมานานกว่าห้าสิบปี

ที่ฉายปีละสามเรื่อง

ผู้จัดการบุญเชิดภาพยนตร์เขาเล่าว่าตนจ้างฉายหนังที่นี่ทุกปีเกือบสี่สิบปีมาแล้ว
ทุกปีก็จะมาฉายหนังสามเรื่องเหมือนเดิมเป๊ะทุกปี
เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องภาพยนตร์ป่องเสี่ยงหรือว่าเป็นหนังไหว้เจ้า
จากนั้นจะต่อด้วยภาพยนตร์จีนหนึ่งเรื่องแล้วก็หนังไทยอีกหนึ่งเรื่อง
โอ้โห มีไหมมีไหม แม่น่าจะมีหนังฝรั่งอีกสักเรื่อง
จัดไปแต่ละปีก็จะมีแค่คนในหมู่บ้านนี่แหละมีคนมาดูนะครับ
ไม่ได้ไม่มีคนมาดูมีคนมาดูด้วยนะครับสักประมาณห้าสิบคนเท่านั้น
นี่ไงนี่ไงคนดูเยอะจะมีมาดูสักห้าสิบคนที่เหลือ
ตอนนับอยู่เนี่ยนะครับ ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม งงเอ๊ะเพิ่มมาจากไหน นับได้เท่าไหร่ เฮ้ย

ทีนี้แหละครับเรื่องราวของความเชื่อการฉายภาพยนตร์

ให้กับดวงวิญญาณของบรรพบรุษนะ
หรืออาจจะเป็นเรื่องแปลกสำหรับบางคนที่ไม่ทราบใครไม่ทราบเขาอาจจะมองว่า
มีแบบนี้ด้วยเหรอมาฉายหนังให้ผีดูพูดกันตรงแบบนี้
แต่เขาทำกันแบบนี้ทำมานานแล้ว
มันเป็นความเชื่อที่อยากจะทำให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงรับไปแล้ว

มีความเชื่อกันนะคะว่าถึงแม้ว่าบรรพบุรุษจะเสียชีวิตไปแล้ว
เราเนี่ยที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ต้องรู้จักบุญคุณกระตันยู
ต้องดูแลบรรพบุรุษให้ดีทั้งตอนยังมีชีวิตและเสียชีวิตไป
เป็นความเชื่อกันไหนคุณชนะลองภาคหนังจีน
โอ้ อาเฉ วันนี้นะเก็บค่าแชร์ได้เท่าไหร่

ร้องไห้ร้องไห้
โดนโกงค่าแชร์

ตามทวงหนี้
เมื่อไหร่จะยอมจ่ายหนี้ที่ทิ้งที่ที่ติดเอาไว้

เออเมื่อไหร่จะยอมคืนดีสักที
ต้องเสียงหลอกกันอย่างนี้ตลอดเลย

เออคุณชนะเสียงหล่อสมคำร่ำลือ
ใช่พักจิ้มน้ำขิงไหมคะ